สำหรับกรณีนี้ผู้ที่ถูกเรียกว่าป๋า ครับ
คือนายอนุสรเจรพงศ์สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ

ท่านเดินทางไปรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งย่านอารี

จากนั้นก็เรียกพนักงานร้านมา
เรียกมาก็พูดคุยพูดคุยปุ๊บ
พนักงานคนนี้เรียกว่าป่า

สักพักหนึ่งในภาพจากกล้องวงจรปิดปรากฏว่า
พนักงานคนนี้โดนป้าบเขาให้

ใช้คำว่าตะวัดมือไปโดนบริเวณแก้มนะคะ
ก็ทำให้บอกว่าได้รับบาดเจ็บสำหรับพนักงานคนนี้นะคะ

รวมทั้งมีคลิปตอนนี้
แพร่เผยแพร่ในโลกโซเชียลกันมากมายทีเดียวนะคะ

มองไม่เห็นชัดมากว่าตะวัดมือทำอะไรอย่างไร

มือที่ตะวัดไปนี่ก็อาจจะ
ตัวลำตัวของพนักงานนี่บังอยู่

โดยแจ้งว่ามาจากกล้องวงจรปิดในร้านอาหารแห่งนี้แหละ

ขณะที่นายอนุสรสมาชิกสปท.
ตวัดมือคล้ายกับตบหน้าพนักงานเสิร์ฟ

นายชาติอลงกรนิลยานอายุ สามสิบ ปีนะคะ
ซึ่งนายชาติอลงกรก็ได้เข้าแจ้งความ
กับสถานีตำรวจภูทรบางซื่อไว้เรียบร้อยแล้ว

ยังไม่รู้เรื่องเลยที่พนักงานคนนี้
ไปแจ้งความรู้ก็รู้มาจากสื่อนี่แหละ

แล้วก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ตบหน้าพนักงาน
เพียงแค่เป็นการเคกศีรษะพนักงานเพื่อตักเตือน
จากพนักงานคนดังกล่าวเรียกตนเองว่า
ป๋าซึ่งเป็นคำที่ส่วนตัวแล้ว
ไม่ชอบให้มีคนมาเรียกแบบนี้
และร้านนี้ก็เข้าไปรับประทานอาหารเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะประสาน
เข้าไปเจรจากับทางร้านต่อไป
รวมทั้งจะเดินทางไปที่สอนอบางซื้อด้วย
ทางด้านของนายอนุสรบอกว่ายอมรับ
ก็จะดำเนินการให้
แล้วก็ไปพูดคุยเจรจาให้เข้าใจกันอีกทีนึง

ผู้ที่อยู่ในคลิปเป็นสมาชิกสปท.
ก็เลยต้องไปถามรองประธานสปทสักหน่อยนะคะ ไปถามนายอลงกรณ์พลบุตรนะคะเป็นรองประธานสปทคนที่หนึ่งบอกว่าถึงกรณีนี้นะคะนายอนุสรณ์เนี่ยที่ถูกพนักงาน
ร้านอาหารชื่อดังย่านอารีแจ้งความดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกาย
บอกว่าเรื่องนี้เป็นความรับผิดชอบของสปทแต่ละคนนะคะ
โดยต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของแต่ละบุคคล
ไม่ว่าสบทท่านใดก็อยู่เหนือกฎหมายไม่ได้
และเชื่อว่าสปททุกท่านเคารพกฎหมายค่ะ
ส่วนสปทจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อที่จริง
เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้หรือไม่บอกว่าต้องรอพิจารณา
ของวิบสปท สิบหก มีนาคมนี้วันพฤหัสบดีนี้นะคะ
ซึ่งเรามีคณะกรรมการจริยธรรมสปท.
ในการตรวจสอบพฤติกรรมสมาชิกอยู่แล้ว
สังคมไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยค่ะ ก็ต้องมาดูวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะคะว่าวิปสปทจะ
เอาเรื่องนี้เข้าไปพูดคุยไหม และพูดคุยแล้วจะออกมาเป็นแบบไหน นะ ครับนายอนุสรณ์เขาบอกว่าคือแค่แบบไม่ชอบไม่ชอบให้ใครมาเรียกป๋านะฮะก็ได้เรียกพนักงานเนี่ยมาสั่ง
มาเหมือนตักเตือนแล้วก็ให้ไปทำงานตามปกติแหละ
ไม่ได้ไปตบหน้าหรืออะไรอย่างไรนะครับ